พันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิทองใยสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงสาม
กองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจทางหลวง
พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจทางหลวงระยอง ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสา
จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวดาราวันแซ่รู้อายุ ยี่สิบเก้า ปี
อาศัยอยู่กับบุตรสาวสองคน นางสาวดาราวันป่วยจนไม่สามารถทำงานได้
ทำให้ต้องอาศัยอยู่อย่างลำบากโดยเฉพาะบุตรสาวทั้งสอง
ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปสามและกำลังจะขึ้นชั้นมหนึ่ง
เด็กทั้งสองคนเรียนดีแต่กลับต้องมาประสบกับปัญหาเพราะครอบครัวไม่มีรายได้
ซึ่งทางตำรวจทางหลวงระยองเล็งเห็นถึงความยากลำบากและเพื่อช่วยเหลือเพื่อนประชาชน
จึงได้นำข้าวสารอาหารแห้งและมอบเงินให้ดำรงชีพอีกจำนวนหนึ่ง
ถือว่าเป็นกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่จะคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในสังคม